สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเรามาพบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาว
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ ท่านผู้ชมครับ
เรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะที่ระบาดระลอกใหม่นะครับ
วันนี้มีการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับพลเอกประยุทธ์น้ำมนตรี
เป็นประธานในการประชุม เชื่อว่าหลายท่านก็รอฟังข่าวอยู่นะครับ ใช่ค่ะ
ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้าง
ใช่ค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้ปลายปีค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กิจกรรมเยอะจะได้เตรียมตัวกันถูก ใช่ฮะบางคนก็กังวลว่าโอ้โห
จะล็อกดาวน์ไหม ถูกต้อง ใช่ค่ะจะเดินทางได้ไหม
จะเป็นลักษณะเหมือนกับตอนรอบแรกหรือเปล่า นะครับวันนี้ ค่ะ
ผลการประชุมออกมาแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีนะครับ
ไม่มีการล็อกดาวน์นะฮะแต่ว่ามีการคุมโซน
คุมเข้มพื้นที่ การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวค่อยไล่กันไปนะครับท่านผู้ชมครับ

แต่จังหวัดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า

ก็จะเป็นโซนพื้นที่ในส่วนของจังหวัด
ไม่ใช่เหมารวมทั้งจังหวัดนะฮะ

เดี๋ยวจะค่อยไล่กันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งการคุมในจังหวัดต่างที่จะแบ่งโซนพื้นที่เนี่ย
จะมอบหมายให้ผู้ราชการจังหวัดแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
เป็นผู้พิจารณาการออกมาตรการเพิ่มเติมนะฮะ
ตามสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่นะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่านี่ไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยโยนความรับผิดชอบให้กับทางจังหวัดนะ
แต่เป็นการมอบอำนาจไปให้ตัดสินใจนะ
เพื่อความเท่าทันในสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าส่วนตัวเนี่ยพร้อมรับฟังทุกเสียงสะท้อนนะ
จะเป็นการตำหนิต่อว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ยไม่โกรธด้วย
เพราะยังไงซะรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องดูแลคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่สามารถทำให้ถูกใจคนทั้งหมดได้
แต่ก็ขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันทำให้บ้านเมืองให้ปลอดภัยนะ
ส่วนการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในไทย จะเป็นคนไทยหรือว่าแรงงานต่างด้าวยืนยันว่ารัฐบาลดูแลช่วยเหลือทุกคนตามหลักมนุษยธรรมนะครับ
ยืนยันว่าขณะนี้ไทยมีพร้อมทั้งยาทั้งเวชพันธุ์นะครับ
และการระบาดในครั้งนี้ก็ยังไม่มีใครเสียชีวิตด้วยไม่เหมือนกับในรอบแรกที่มีผู้เสียชีวิตตัวเลขอยู่ที่หน้าจอนะฮะก็อยู่ที่หกสิบศพนะครับ
ตัวเลขสรุปรวมก่อนหน้านี้นะครับ
ระหว่างการแถลงข่าววันนี้หลังจากประชุมสบคชุดใหญ่เขามีการถ่ายทอดสด

นายกบอกเอ้ามีการถ่ายทอดสดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวไปฟังนะครับทุกผู้ชมครับ

เราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคามดาวน์ลง
ให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจ

รักทุกคนเป็นห่วงทุกคน

จะต้องดำเนินการเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคน พอรู้ว่าถ่ายทอดสดด้วยก็เลยต้องฝากถึงคนไทยทั้งประเทศหน่อย ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าคุยกับ
ใช่นึกว่าคุยกับคุณเขมสอนอยู่

ใช่แล้วนักข่าวก็จะคุ้นเคยกับนายกไงคะก็จะเจอกันบ่อย

ใช่นะฮะท่านผู้ชมครับ

ว่าไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศไทยนะครับแต่เป็นการเตรียมความพร้อมการป้องกันโควิดสิบเก้า
ในการระบาดรอบใหม่นะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีรอบใหม่อยู่นะครับ
โดยแบ่ง โซนตาม สถานการณ์ความ รุนแรงออก เป็นสี่พื้นที่ด้วยกันที่ย่อยนะครับอันนี้คือพื้นที่ ควบคุมสูงสุด
พื้นที่ที่ สองคือ พื้นที่ ควบคุม นะครับ ก็คือเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ ที่กราฟิกหน้าจอนะครับ
สี่พื้นที่สี่โซนเนี่ยมีพื้นที่ควบคุมสูงสุด
นี่คือโซนสีแดงมีหนึ่งจังหวัดในตอนนี้คือสมุทรสาคร
ค่ะนะฮะพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับ
เป็นพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่สีแดงมีอยู่สี่จังหวัดนะฮะ
มีกรุงเทพสมุทรสงครามรัชบุรีและนครปฐม
พื้นที่สีเหลืองนี่เป็นโซนเฝ้าระวังสูงนะครับ
มียี่สิบห้าจังหวัดนะฮะก็ตามที่เราขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับ
ส่วนสีเขียวนี่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ
เป็นพื้นที่ที่ในขณะนี้ที่ระบาดระลอกใหม่เนี่ย
ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลยณ วันนี้นะฮะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับท่านไปดูเพิ่มเติมอย่างละเอียดได้ที่เพจ
ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะเข้า เฟซบุ๊ก พิมพ์ภาษาไทยไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวเจอเลยนะครับ
ถ้าจะจำแนกนะครับท่านผู้ชมครับ ตามความรุนแรงของผู้ติดเชื้อเนี่ย
ที่แบ่งโซนเนี่ยสีแดงก็คือผู้ที่จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
แล้วในจังหวัดก็มีมากกว่าหนึ่งพื้นที่นะฮะที่มีการพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ก็เลยต้องมีแผนการดำเนินการนะฮะอย่างเช่นต้องเร่งรัดตรวจหาผู้ติดเชื้อ
แยกกักตัวจัดตั้งโรงพยาบาลสนามมีการเยียวยาดูแลความเป็นอยู่ครอบครัวผู้ติดเชื้อ
มีมาตรการที่เข้มข้นนะฮะพื้นที่สีส้มเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อในรอบนี้แล้ว
มากกว่าสิบคนนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องงดการจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณะแต่ผ่อนผันให้จัดกิจกรรมที่จำกัดผู้ร่วมงานได้
เดี๋ยวจะแยกรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับโรงงานที่ยังเปิดดำเนินการ
ก็ต้องเน้นมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าหากไม่ปฏิบัติผู้ว่านะ
แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดก็มีอำนาจในการสั่งหยุดทันทีนะครับ
แล้วต้องเฝ้าระวังการลักลอบเข้าออกของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ด้วย ค่ะ
เฝ้าระวังสูงคือสีเหลืองนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อไม่เกินสิบคน
และมีแนวโน้มควบคุมสถานการณ์ได้มีอยู่หลายจังหวัดนะฮะ
ในกลุ่มนี้ยังสามารถจัดกิจกรรมต่างได้แต่ต้องลดขนาดงานให้เล็กกว่าปกติ
ลดความหนาแน่นของผู้ร่วมงานและสีเขียวนี่เป็นพื้นที่ที่ในขณะนี้นะครับ
การระบาดรอบใหม่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับ
และไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
สามารถจัดกิจกรรมได้แต่ก็ต้องยึดมาตรการต่าง
ในการควบคุมการแพร่ระบาดด้วย
คุณผู้ชมได้เห็นการแบ่งพื้นที่จากทางที่ประชุมสบคชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดังนั้นเมื่อมีการแบ่งพื้นที่ความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ตามลักษณะนี้
พื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวเนี่ยค่ะ
เกิดคำถามว่าแล้วมาตรการจะแตกต่างกันยังไงบ้าง
กิจกรรมจะจัดอะไรได้บ้างไหม ผับบาร์เปิดไหม ครับ เออ
ดื่มแอลกอฮอลขายได้ไหมเดินทางข้ามจังหวัดได้ไหม
มาดูนะคะงานปีใหม่งานวันเด็กถามว่าจัดได้ไหม
ต้องมาดูพื้นที่การแบ่งโซนนะคะก็คือการจัดงานรื่นเริง
งานปีใหม่งานเขาดาวน์งานวันเด็กดูแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดง งดจัดงานปีใหม่
งดจัดงานวันเด็กงดแบบเด็ดขาดเลยนะคะ ครับ
ถ้าอยากจะจัดให้จัดเป็นลักษณะออนไลน์ อ๋อนี่จัดได้เลย
จัดออนไลน์ได้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันนะคะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีส้มผ่อนผันให้จัดกิจกรรมได้
แต่ต้องควบคุมจำนวนคนหรือเฉพาะแค่คนรู้จัก
แล้วก็จะมีการคุมเข้มมาตรการสาธารณสุขนะคะหรือถ้าจะจัดแบบออนไลน์ยิ่งดี
แนะนำว่าจัดออนไลน์ก็จะดีค่ะครับ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงคือพื้นที่สีเหลืองและพื้นที่เฝ้าระวังพื้นที่สีเขียว
ใช้มาตรการเดียวกันนะคะคือจัดได้แต่ต้องลดขนาดของงานให้เล็กลง
มีมาตรการลดความหนาแน่นของผู้ร่วมกิจกรรม มีมาตรการควบคุมไม่ให้เกิดความคับคั่งกันค่ะ
ครับคำถามต่อมาค่ะคนถามกันเยอะในโลกโซเชียลครับ
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหม เออ
ยังขายได้ตามปกตินะคะ ผับบาร์สถานบันเทิงเปิดได้ไหม
เปิดได้ตามปกติค่ะคนแชร์กันเยอะค่ะว่าไม่ต้องกักตุลอะไรนะคะ
ครับ เหล้าเบียร์ผับบาร์เปิดปกตินะคะ
เนื่องจากว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้พุ่งสูงแต่
แต่ต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการต้องมีมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
เรื่องของการเว้นระยะห่างห้ามไปตะโกนร้องเพลงกันอย่างใกล้ชิด
ห้ามถึงเนื้อถึงตัวกันเวลาไปเต้นกอดคอกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านด้วยนะคะถ้าคุณจะไปดื่ม ครับ
ขอความร่วมมือว่าแก้วใครแก้วมัน อย่าไปดื่มแก้วเดียวกันนะคะ
คือเขาให้เปิดได้แต่ก็เหมือนที่เราทราบข่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือ ห้ามเต้น
งดเต้นใช่ไหมฮะคุณจะไปเต้นไม่ได้นะครับ อืม นี่นะคะ
ทีนี้ค่ะ ส่วนคนที่สงสัยเรื่องของการเดินทาง ว่าเดินทางข้ามจังหวัดได้หรือไม่
นี่นะคะเดินทางข้ามจังหวัดได้นะคะ ทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วว่าเดินทางเข้าออกข้ามจังหวัดได้ ครับ
ยกเว้นจังหวัดสีแดง จะมีการตั้งด่านตรวจตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดนะคะ
นี่นะคะตามหน้าจอนี้เลยค่ะตลาดสดยังเปิดอยู่นะคะร้านตัดผมร้านเสริมสวย
ยังเปิดให้บริการได้ตามปกตินะคะ ห้างสรรพสินค้าก็ยังเปิดให้บริการได้ตามปกติ ครับ
อันนี้คือข้อมูลณเวลานี้วันนี้นะคะยี่สิบสี่ธันวาคมหากมีการเปลี่ยนแปลงใด
ก็ต้องดูการแถลงวันต่อวันจากทางสบคด้วยนะคะ แต่ทุกที่เนี่ยต้องปฏิบัติตาม
มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้านะ ใช่ใช่ถึงแม้ว่าเปิดก็ต้องมีมาตรการเข้มข้นค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
สบคแถลงนะครับแถลงมาเมื่อช่วงกลางวันนะฮะ
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกสิบเจ็ด รายนะครับเป็นผู้มาจากต่างประเทศ
แล้วก็ต้องเข้าสถานที่กักโรคของรัฐเนี่ยแปดรายนะครับ
แล้วมีคนนึงนะครับไม่ยอมเดินทางเข้าสถานกักโรคของรัฐนะฮะ
แต่ก็เจอตัวแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อในประเทศห้าสิบแปดรายนะครับ
ซึ่งเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครห้าสิบห้าราย
เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดตากหนึ่งรายไปสถานที่ชุมนุมชนสองราย
ยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมดณขณะนี้ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ
รวมรอบแรกด้วยนะครับในจำนวนนี้สะสมติดเชื้อในประเทศ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับ
ส่วนการคัดกรองเชิงรุกของแรงงานต่างด้าวในช่วงเวลานี้นะครับ
ที่เป็นระลอกใหม่นะครับพบผู้ติดเชื้อที่เป็นแรงงานต่างด้าว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
เสียชีวิตก็คือตั้งแต่ตอนระบาดรอบแรกนะฮะอยู่ที่หกสิบศพนะครับ ค่ะค่ะ